ไม่เป็นไร ผมว่าขโมยผมถ้าผมเป็นขโมยผมก็ไม่กล้า

มันอุกอาจมาก แล้วผมก็วิ่งไล่ ออกมาไหมออกมาเลย
วิ่งไล่เลย เนี่ย นิดเดียว ก็คนกับมอไซค์เนาะ มันน่ามีรถ
หล่นเข้ามา นี่มากับ ไม่ออกมา ไล่ อย่างนี้แหละ หลายรอบแล้วหนูถึงขอหน่อยเถอะ รอบ โอ้ยมันจะล้ม

ถึงบอกว่าถ้ามีรถยนต์มา

เสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน ครับ สีน้ำเงิน